เอาล่ะในช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวนะครับ
ยังไง ใหญ่ไป โอ้โห ใหญ่ไปอันนั้น นี่ตราดเขาพูดเล่นๆขำๆอำๆกัน

แต่ว่าก็เป็นงานที่เขาใช้ชื่อแล้วก็ลงท้ายด้วยคำว่าฮิด้วย
นี่แบบนี้นะครับเป็นเสน่ห์ของที่จังหวัดตราดเขา
จัดที่บริเวณนี้ครับบริเวณหน้าศาล
ขออภัยครับหน้าสารากลางจังหวัดตราดนะครับ

เพราะว่าได้ไปเห็นขนมชื่อแปลกหน้าตาแปลกมากมาย

อย่างเช่นอาหารคาวที่ผมจะแนะนำให้ลองไปทานดูก็คือ
แกงส้มใบสันดาล

รู้จักแต่สันดาลใบเป็นยังไงอะ
เกี่ยวอะไรกับนิสงนิสัยส่วนตัวแต่อย่างใด
เป็นของโบราณแล้วก็มีรสเปรี้ยวด้วย
มีสรรพคุณเป็นยาแก้ระคายคอ
ชาวบ้านก็นิยมนำมาทำแกงหรือว่าต้มนะครับ
ในงานนี้เขาก็ทำเป็นแกงส้มใบสันดาลอย่างที่เห็นนี่แหละ

วิธีการทำก็ใส่ใบสะดานลงไปทำเป็นแกงส้มเหมือนเดิมนี่แหละ
จะใส่เนื้อสัตว์อย่างเช่นเนื้อปลาลงไปก็ได้แบบนี้นะครับ
รสชาติก็จะเพิ่มความเปรี้ยวเข้าไปด้วย

เป็นขนมเป็น อาหารคาวแบบโบราณที่หาทานยากไปที่ตราดจะได้ทานกันดูนะครับ
ส่วนของหวานเขาก็แปลกไม่แพ้กัน

ขนมของตาอุ้ย

รสชาติก็จะหวานๆมันๆหน่อยแล้วมันน่าจะมีความหวานด้วยเพราะว่ามีมะพร้าวด้วยจะมีความมันของมันอยู่ข้างใน อะ ค่ะ
และที่สำคัญเคี้ยวเข้าไปมันก็จะหนุบหน่อยนะครับ
แล้วก็ได้ความมันของมะพร้าวด้วยนะ
แล้วก็เขาเรียกกันอีกอย่างว่าขนมเล็บมือนาง

ถ้าพูดแบบนี้ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้กันดีด้วยนะครับ
ก็ถือว่าเป็นตำรับขนมโบราณของเมืองตราดเลยทีเดียว
และนอกจากนี้นะครับทททตราดเนี่ยยังได้จัดกิจกรรมการแข่งขันการปลอกสับปะรดตราดสีทอง
เป็นสับปะรดขึ้นชื่อของจังหวัดตราดเขานะครับ
เขาแข่งขันปอกกันนี่นี่ปอกแล้วต้อง

นี่เฉาะมันอย่างนี้ให้เป็นลายข้างบ้างอย่างนี้นี่ถึงจะเสร็จสมบูรณ์นะครับ
โอ้โหเรียกได้ว่าแต่ละคนนี้ฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดากันเลยทีเดียว
เฉาะอย่างนี้เห็นแล้วน่าทานนะสับปะรดที่จังหวัดตราดเนี่ย

แล้วก็รสชาติหวานชำอร่อย

เราอยากจะแนะนำให้ไปกันนะครับ

เออ

เอาไม่เป็นไรว่ากันใหม่รอบหน้านะคะ